ส่วนผลงานของทัพนักกีฬาไทยในประเภทอื่นนะครับก็กวาดเหรียญทองอย่างต่อเนื่องนะครับ
สี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชาย ก็เป็นไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์เลย
คือจริงทั้งชายและหญิงแต่ว่าสุดท้ายหญิงเราพลาดไปแต่ของผู้ชายเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ
นี่ครับ สี่ คนนะครับ ไม้หนึ่งกฤษดานามสุวรรณนะครับ
ไทยก็เข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งนะครับเวลา สามสิบแปดจุดเก้าศูนย์ วินา
ทีทำลายสถิติซีเกมอย่างที่โค้ชนั้นบอกไว้ด้วยนะครับก่อนไปมั่นใจมากนะครับ
สถิติซีเกมเนี่ยเกิดขึ้นในปี สองพันเจ็ด ที่โคราชครั้งที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ครั้งนั้นก็มีวัชระสอนดี สิริโรจน์ดาราสุริยง สมโพธิสุวรรณรังสี แล้วก็สิทธิชัยสุวรประทีปนะก็ทำไว้ สามสิบแปดจุดเก้าศูนย์ ของเราดีขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์ห้า วินาทีครับ ครับ

นะครับปาริชัดเจริญศุกร์กัญญารัฐปาก
แล้วก็ทัศพรวรรณกิจรวมถึงสุภาวันทิปัตย์เสียแชมป์ให้กับเวียดนาม
เวียดนามสถิติ สี่สิบสามจุดหกแปด วินาที
ก็ไทยได้แค่เหรียญเงินนะครับสถิติ สี่สิบสี่จุด
ที่น่าเสียดายไปกันคือเวลาของเราเนี่ย

อันนี้ สี่สิบสี่จุดหกสอง ตกลงไปพอสมควร โอ้โหน่าเสียดายนะครับ

แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ต้องมองก็คือว่าตอนนี้เวียดนามเนี่ย
แต่ก่อนวิ่งได้แค่สี่สิบสี่กว่าช้ากว่าเรา
ตอนนี้สถิติใหม่ของเวียดนามมา สี่สิบสามจุดหกแปด นี่

ถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวนะครับสำหรับเวียดนาม
ไปดูอีกหนึ่งประเภทกีฬานะครับ
ไทยนั้นยิ่งใหญ่มากกับการขันตระก้อนะครับ
มาดูกับการแข่งขันตระก้อสี่คนนะครับ
ที่สนามติติวังศาอินดอร์สเตดียมนะครับ
แต่ก็สี่คนดูแล้วก็แปลกดีนะครับ
เพราะว่าครั้งนี้เป็นการแข่งขันตะก้อสี่คน
ครั้งแรกของโลกใบนี้นะครับ
คือสี่คนส่วนใหญ่จะเห็นเฉพาะในการแข่งขันบิชเกม

แต่ครั้งนี้เจ้าภาพจัดมาแข่งขันในอินดอร์ด้วย
ก็จะดูเต็มหน่อยแบบนี้แหละครับ
ก็ไทยลงสนามพบกับพม่านะครับ

เสกสรรทัพทองวิชาญเต็มโคตร

ไม่ทำให้แฟนกีฬาชาวไทยต้องผิดหวังนะครับ

แต่ว่าไทยนั้นสมาธิดีกว่านะครับ

และนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของประเภทสี่คนทีมสี่คน

เป็นเหรียญทองที่สามของเขาในการแข่งขันครั้งนี้

เป็นเหรียญทองที่สิบสี่ของตัวเองด้วย

แข่งขันมาแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนแล้วก็ส่วนตัวนั้นตั้งเป้าจะเล่นให้กับทีมชาติจนอายุสี่สิบเลยล่ะ

นะครับก็วันนี้เราเสร็จภารกิจแล้วก็ขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ

ที่ส่งทีมร่วมการแข่งขัน
สรุปง่ายก็คือทีมชายชุดชายได้มา๑เหรียญทอง
ทีมชุดคู่ชายแล้วก็ได้อีกหนึ่งเหรียญ
แล้วก็ทีมเดี่ยวชายสี่คนได้หนึ่งเหรียญ
ชินลงมาได้อีกหนึ่งเหรียญแล้วก็ทีมเดี่ยวหญิงได้อีกหนึ่งเหรียญ

เป้าหมายของทัพตระก้อไทยก็คือหกเหรียญ
ยังเหลืออีกหนึ่งประเภทที่ไทยจะลงแข่งขันก็คือหญิงคู่นะครับ
จากนั้นไปดูนะครับเทนนิสกันหน่อยนะครับ
เทนนิสเนี่ยให้ดูการแข่งขันนะครับในประเภทหญิงคู่นะครับ

ก็คือเพียงทานผีพืชแล้วก็นิชาเลิศพระสินชัยนะครับ

ก็ชนะทางรัสซิกาคำขำแล้วก็นพวัลเลิศชีวการ
คู่อันดับสามของไทยด้วยกันไปนะครับสองต่อหนึ่งเซต

ก็คว้าแชมป์ประเภทหญิงคู่สมัยแรกสำหรับทางเพียงทานและก็นิชาเหรียญทองแดงร่วมเนี่ยก็เป็นของทางมาเลเซียและก็ฟิลิปปินส์หลังจบการแข่งขันเพียงทานและครับ
ทิชาบอกนะครับว่าแม้ไทยจะเข้าชิงกันเองแต่ทุกคนเล่นเต็มที่แม้ผล การแข่งขันจะออกมาอย่างไรทุกคนยอมรับได้และดีใจที่คว้าเหรียญทองแรกครับ อืม ครับ ส่วนทางด้านชายคู่นะครับไทยก็คว้าเหรียญทองเช่นกันนะครับ
จากนี่เลยครับคู่แฝดสนชัดสัญชัยรติวัฒน์นะครับ

คู่มือวางอันดับสองจากฟิลิปปินส์ไปสองต่อหนึ่งเซตนะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นการคว้าเหรียญทองซีเกมสมัยที่หกนะครับ
ที่จับคู่กับวิทยาตรงเจริญชัยกุลนะครับ
แล้วก็อีกคู่หนึ่งที่ได้ก็คือเวียดนามที่ได้เหรียญทองแดงร่วมกันไป
ขณะที่อีกหนึ่งเหรียญทองไทยได้มาจากปืนยาวสามท่านะครับ
บุคคลชายก็คือได้จากนพิษต่อตั้งพาณิชย์
ทำคะแนนได้ สี่ร้อยสี่สิบสี่จุดเจ็ด คะแนนครับ
เหรียญเงินตกเป็นของเวียดนามเสียนส่วนเหรียญทองแดง
เป็นของเจ้าภาพมาเลเซียซึ่งการคว้าเหรียญทองครั้งนี้
ยังเป็นครั้งแรกในประเภทบุคคลหลังจากสามครั้งก่อนหน้านี้
ในซีเกมไทยได้แค่ประเภททีมเท่านั้นนะครับ
แล้วก็ล่าสุดก็คือเหรียญทองที่สามสิบนะครับจากพุ่งแหลนชายนะครับ
เดตกันหน่อยก็คือพีรเชษจันทรานะครับ
สถิติ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เก้า เมตรนะครับก็คว้าแชมป์สมัยที่สามไปครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีตอนนี้เนี่ยการแข่งขันเริ่มเข้มข้น
ทีมชาติไทยก็เริ่มคว้าเหรียญทองได้เป็นกรอบเป็นกรรมมากยิ่งขึ้นนะครับ

คือเราต้องยอมรับว่าบางกีฬาเราผิดเป้าไป

นะครับคือต้องมองเป็นหลักนะครับว่าเรื่องของการจัดการแข่งขันเนี่ยคุณภาพก็ตัดออกไปเรื่องหนึ่ง
แต่สุดท้ายเราต้องทำผลงานของเราให้ดี